จากเด็กรุ่นใหม่มากันที่เรื่องสายมูเข้าเรื่องของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
คนนี้บอกเลยเป็นหมอดูคนสนิทของพี่มดดำไปแล้ว
สำหรับอาจารย์อุ๋ยที่ได้ร่วมทริปไปมูที่เวียงจันทร์ค่ะ
กับรายการคชาพาพาไปมูทางช่องของเรานี่แหละ
ไปดูซิอาจารย์อุ๋ยเนี่ยเขาเป็นใครอะไรยังไงอะเออ
แล้วพี่แจ๊กกะลีนค่ะบอกเลยว่าอาจารย์อุ๋ยนะ
เป็นคนทายดวงด้วยจิตสัมผัสพิเศษ
แจ๊คเขาบอกมาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าแม่นมากจนขนลุก
ซึ่งเวลามีงานใหญ่งานสำคัญพี่มดดำเนี่ย
ก็ใช้อาจารย์อุ๋ยเนี่ยนะมาคอยให้คำแนะนำตลอดเลย
ดึกดึกดื่นอะกริ้งกริ้งก็ต้องลุกไปค่ะมาเปิดไพ่ให้พี่มดดำเออ
แล้วด้วยความดังความปังเลยทำให้อาจารย์อุ๋ยนั้นฮอตมากๆเลยคุณผู้ชม
จากศิลปินดาราแห่ไปร่วมพิธีมูเตลูต่างมามากมายแล้ว
ยังมีนักธุรกิจและก็จองคิวทองด้วยนะ
ขอดูดวงด้วยยาวไปจนถึงสองปีหน้าไปเลย
เดี๋ยวนะคะเอ่อคิวดูดวงนี่สองปีเต็มเลยนะคะ
จนเกิดเป็นดราม่าว่าอุ๊ยอาจารย์อุ๋ยดูให้แต่พี่มดดำมาเปล่า
สงสัยไม่รับงานอื่นแล้วล่ะมั้งเออเขาก็แซวกันนะคะ
งานนี้ทั้งพี่มดดำแล้วก็อาจารย์อุ๋ยนะขอเคลียร์ด่วนเลยว่า
นี่เธอฉันเนี่ยไม่ได้หญิงนะจ๊ะแต่อย่างใด
แต่ว่าคิวเนี่ยคิวงานเนี่ยมันไม่ว่างจริง
ส่วนวิธีไหว้เสริมดวงนะคะที่แบบดวงดาวเปลี่ยนมากมายขนาดนี้นะ

เอาเป็นว่าเราไปฟังทั้งหมดจากอาจารย์อุ๋ยแล้วก็พี่มดดำกันเลยค่ะ
สี่ปี คนด่านางกลับมามึงเต็มเลยตั้งแต่ปี
ก็อยากให้ทุกคนน่ะในช่วงเนี้ย อาจารย์ว่าทำบุญลงศพกับเติมน้ำมันตะเกียงอะดี นะคะ อืม
เพราะช่วงนี้เป็นดวงดาวที่เปลี่ยนคือดวงดาวที่แรง
แล้วก็ไหว้พระนาคปกจะดีกว่าช่วงนี้
แต่พวกเราทั้งหมด สี่ คนพิธีกรอะ ก็คือไหว้มดดำแหละงานเข้า เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าถ้าใครเจอแบบว่ามรสุมชีวิตหนักเนี่ยให้ลองไปถวายโลงศพดูนะคะ
ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ให้กับคนที่แบบเราไม่รู้จักอะไรอย่างนี้หรือว่าตายโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการทำบุญใหญ่จริงๆนะจ๊ะ ค่ะ